ก็ทำทุกอย่างเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
เตือนเลยเด็ก

นักเรียนทำความเคารพ สี่สองสองอา

วันนี้เห็นแล้วว่าส่งไลน์กันมาเยอะเลย

คุณครูจะมาสอนภาษาใต้วันละคำ

เฮอะไรเฮอะไรเฮอะไรเฮยังไง
เฮแปลว่าอะไรไปดูคลิปนี้กันค่ะ

เฮก่อนจะเล่าอะไรสักอย่างหนึ่งให้ใครฟัง

โทน
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้

โป๊ะ เฮ้

ไปอีก เฮ้เฮ้จริงไหมเล่า

มาก เค คนลุกไม่เร็วนี้

มากๆจนไม่ไหวแล้ว เฮ้ พ่อเตี้ย
เพตอนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ
ตอนรู้สึกว่าหัวเราะชอบใจอะไรมาก

มันแปลความหมายได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
แบบเชิงบวกเชิงลบได้หมดเลย
เฮเนี่ยมันเหมือนเป็นคำแบบคำขึ้นต้น

เฮ้คุณชนะร็อกอ๊อกนั้น

ไม่ดี เฮ้ เฮ้ เดี๋ยวนะหน้าต้องมา

ลืมใจแว่น เฮ้ลืมใจแว่น คุณ มาก มุมนี้คุณได้นะ เหมือนจง
นี่ก็คือเป็นการสอนภาษาใต้วันละคำนะคะ

คนก็แห่แชร์กันแน่นโซเชียลเลย
กับการสอนภาษาใต้แบบเข้าใจง่ายคือ
จริงมันก็อาจจะไม่สุภาพบ้าง
เป็นนวัตกรรมใหม่ทางการศึกษาค่ะคุณ

สมัยนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รู้ภาษาถิ่นมากแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเราก็โตมากับยุคของโซเชียล
โซเชียลเขาก็เลยนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นภาษาถิ่น
ที่เราควรจะนึกถึงว่าบ้านเกิดเราก็มีภาษาน่ารักแบบนี้

แบบคำน่ารักเพราะว่าเขาชอบพูดคำสร้อยกัน

โอ้เนี่ยคุณชนะน่ารำคาญ

มาณนี้ก็เป็นภาษาใต้เป็นคำอุทานนะคะ
ใช้เรียกกันเฮนี่คือไม่ใช่เฮฮาอะไร
หรอกเฮเฮเฮเฮเฮอะไรอย่างนี้
ร้องเป็นเพลงเลย

ต้องร้องอย่างนี้เฮ้เย่ โอ้ยเย่โยเอ โอ้คำเดียว

พอเลิกเป็นคุณครู โอ้จิ้มตา